แต่ว่าเป็นคุณยายที่ดูแลหลาน

เป็นวัยที่กำลังเพิ่งจะเดินได้คุณผู้ชม
ทีนี้ยายปล่อยคลาดสายตาแป๊บเดียว

ตกลงไปจากห้องพักด้านบน

นี่น้องมีแผลตรงปาก
ตรงปากเป็นแผลเพราะว่าตกลงมา
แต่ว่ายังโชคดีนะ
ตรงที่ว่าห้องพักอยู่ชั้นสอง
คือไม่ได้สูงมากกว่านี้ถ้าเกิดสูงกว่านี้

แล้วตำรวจกู้ภัยก็เข้าไปตรวจสอบ

เด็กที่คุณยายอุ้มอยู่เนี่ยเป็นเด็กผู้หญิง

แล้วก็ยังอยู่ในอาการแบบยังตกใจอยู่เลยค่ะ

ถามคุณยายยายยายเล่าให้ฟังหน่อยสิ

ก็ฝากลูกเขาให้ยายเลี้ยงไว้

ตอนนั้นน่ะยายกำลังจะเตรียมเสื้อผ้าไงมาอาบน้ำให้กับหลาน
เล่นอยู่ในห้องอะแล้วได้ยินเสียงตุ๊บตอนนั้นยายตกใจเอ๊ะมันเหมือนกับเสียงของกระตกกระแทกพื้นอะแล้วออกมาชะโงกดูอ้าวหลานอยู่ไหนอะ

ใจไม่ดีแล้วทีนี้ค่ะรีบออกมาดูเลย
ฟังคุณยายเล่าหน่อยดีกว่าค่ะ
นี่ไงถึงบอกว่าพอน้องเปิดประตู
ตอนนั้นที่ยายเห็นยังไม่แบบเออพอ
พอออกไปปั๊บน้องคงจะถอยหลัง

ถ้าเกิดว่ามีแบบเด็กเล็กอยู่แบบนี้
ตาไม่ได้เลย ใช่คำนี้จริงๆค่ะ